มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เขาอ้างว่าสามารถที่จะช่วยทำให้บุคคลสำคัญหายป่วยได้ก็เลยมีการประกาศเรียรายเงิน
เปิดรับบริจาคประมาณช่วงใกล้เที่ยงบ่ายโมงปิดรับบริจาคได้เงินไปเกือบล้านฮะ
ตำรวจเนี่ยต้องตามไปดูตัวเลยแล้วก็ไปคุยกันนะแจ้งข้อหาเบื้องต้นช่อกงประชาชนครับ
นี่นะฮะ จากโพสต์ของเขาสุวินัยครับ เห็นว่าเป็นอดีตอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งด้วยนะครับ
ล่าสุดพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอทเรียกสั้นๆตำรวจหน่วยนี้คือตำรวจไซเบอร์ครับ
ไปเชิญตัวนายสุวินัย พรณวลัย นักเขียนอิสระ และอดีตอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่บ้านพักแถวย่านพัฒนาการกรุงเทพครับ
เพื่อไปสอบปากคำตรวจสอบพบว่านายสุวินัยเนี่ยนะฮะผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยนะครับ ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ของเขาในทำนองที่ว่าสามารถทำพิธีกรรมตามความเชื่อของเขาเองให้บุคคลสำคัญหายจากอาการป่วยได้
แล้วเปิดบัญชีรับบริจาคอ้างว่าจะนำเงินบริจาคนี้ไปทำพานบายสีและพิธีกรรมต่างๆตามความเชื่อครับ
แล้วพบว่านับตั้งแต่เปิดรับบริจาคเนี่ยนะฮะจนกระทั่งมีคนโอนเงินมาอย่างต่อเนื่องจำนวนไม่น้อยร่วมๆล้านน่ะ
ช่วงเช้าครับ ได้มีการโพสต์ภาพพานบายสีหลายขนาด ต่อเนื่องมาจนช่วงใกล้เที่ยงฮะก็ยังโพสต์ต่อเนื่อง
มีข้อความนะครับระบุเอาไว้นี่ภาพพานบายสีนะโอ้โหบางบางอันนี่สูงมาก
เขาบอกว่าเป็นพานบายสีที่จะขอให้เทวดาช่วยให้บุคคลสำคัญ

ครั้งแรกเนี่ยทำไปแล้วคือคืนวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา

รวมภาพถวายบายสีของเทวดา วาระที่

วาระที่สองและวาระที่สามจะมีขึ้นในวันนี้กับวันพรุ่งนี้

ต่อมานายสุวินัยโพสต์เฟซบุ๊คเพิ่มเติมบอกว่ามียอดบริจาคเข้ามาในบัญชี หกแสนกว่าบาท
แล้วก็ขอปิดรับบริจาคช่วงประมาณบ่ายโมงครับ
อ้างว่ามีผู้ใหญ่แนะนำมา
พบว่าเงินโอนเข้ามามากกว่าเจ็ดแสนครับ
นายสุวินัยอ้างว่านำเงินไปซื้อทำพานบายสีสู่ขวัญ
เพื่อทำพิธีกรรมตามความเชื่อ
ส่วนที่เหลืออ้างว่าเตรียมจะนำเงินนี้ไปถ่ายชีวิตโคกระบือ
คือทำบุญกับสัตว์ใหญ่เขา เชื่อว่าจะได้บุญเยอะ ค่ะ
แล้วทำพิธีในส่วนอื่นต่อไปด้วย
ฟังเสียงของรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ครับ
แสนเนี่ยได้มีการจ่ายให้เรื่องการทำพิธีนะครับ
สำนักงานในเรื่องการทำพิธีอยู่แถวปากช่องนะครับ

ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการทำบุญต่อ
ตอนนี้ครับเราอยู่ระหว่างการสอบสวน
เพราะว่าหนึ่งเจตนาเขาเขาบอกว่าเขาต้องการทำพิธีนะครับ
ส่วนเงินที่เขาบริจาคมาเนี่ย
ส่วนมากเนี่ยทุกท่านเนี่ยก็เหมือนว่าให้ ต้องการที่จะบริจาค
เพื่อเจตนาเพื่อจะทำพิธีนะครับ
ในเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ดำเนินคดีกับนายสุวินัยสามข้อหาครับ
ก็คือช่อกงประชาชนและมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
และความผิดตามพรบการเรียรายเงินนะฮะ
นายสุวินัยยอมรับแค่สองข้อหา
เขาไม่ยอมรับข้อหาช่อโกงครับ
ข้อหาช่อกงนี่ให้การภาคเศษคือแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะฮะ
ส่วนรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวต้องรอติดตามว่านายสุวินัยนั้นจะออกมาชี้แจงเพิ่มเติมหรือไม่
เดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงจากเจ้าตัวด้วย
มีข้อมูลบอกว่านายสุวินัยเคยเป็นอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
และกลายเป็นที่รู้จักตอนที่ปรากฏตัวในฐานะศิษย์เอกของนายกิติประภัสโรบล

อาจารย์กู้ คุ้นเข้าไปใหญ่เปรตอาจารย์กู้คำชโนธ

ผมเชื่อว่าแฟนๆไทยรัฐทีวีร้องอ๋อแน่นอน เพราะเคยเป็นข่าวใหญ่เมื่อตอนปี สองห้าสี่สาม ครับ

นายสุวินัยเป็นคนที่อยู่เคียงข้างอาจารย์กู้
และเคยไปเยี่ยมขณะที่อาจารย์กู้ถูกควบคุมตัวที่กองบังคับการปราบปรามด้วย
นั่นก็เลยทำให้หลายคนได้รู้จักเขาเห็นหน้าเขา
ปัจจุบันนายสุวินัยเป็นประธานยุทธศาสตร์วิชาการสถาบันทิศทางไทย
แล้วเขียนบทความเกี่ยวกับการภาวนาและการเมืองผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ
ก่อนที่ล่าสุดจะถูกเชิญตัวไปให้ปากคำและแจ้งข้อกล่าวหา สาม ข้อหา
แต่เขารับแค่สองอีกข้อหาหนึ่งคือช่อกง
ยังให้การภาคเศษรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมครับ